กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบตมหาสนุก

ช่วงอบตขอแรง
กับภารกิจของตัวแทนคนสามวัยในอบตครับ
ที่จะต้องมาร่วมมือสามัคคีเล่นเกมกัน
โดยวันนี้ครับชาวตำบลท่ากระดาน
จะต้องมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าสามัคคีสีข้าว
ด่านแรกครับผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องตักข้าวใส่กระบุง
จากนั้นเด็กจะลำเลียงกระบุงด้วยแขน

ผู้สูงอายุและผู้ใหญ่จะรอสีข้าวแยกเปลือก
และฝัดข้าวเพื่อทำการแยกข้าวสารออกจากกัน
จากนั้นนำไปใส่ในโหลให้ได้ปริมาณที่กำหนด

หากทำได้รับทุนสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท นี่นะครับขอแรงมาอุ๊ย ท่านผอ ท่านผอ ค่ะ จะได้เยอะหรือได้น้อยอยู่ที่
คนนี้คนเดียวแหละครับ คนที่เหวี่ยงคนที่สีเนี่ยแหละครับ นี่ฮะถาม ครับ
นี่ดีกว่าท่าน ถาม ปลัดหนวดดีกว่า ตอนนี้ ถาม ปลัดหนวด
ท่านประหลัดครับ มีเงินรางวัลอยู่ สามหมื่น บาท จะเอาไปทำอะไรครับ ครับ วันนี้เราได้มาถ่ายทำอยู่ที่ที่ที่โรงเรียน พระราชทานมัธยม ก็รู้สึกร้อนมาก รู้สึก รู้สึก ร้อน
ก็เดี๋ยวจะจะติดพัดลมนะไม่

ภายในเวลา ห้า นาที ห้า นาที

ถ้าไม่สำเร็จพัดลมก็ไม่ได้

พร้อมแล้วมีเวลาห้านาทีพร้อมแล้ว

เร็วระวังชนกันนะลูกระวังชนกันระวังชนกัน
ไปเลย

รอบข้างก็ได้รอบข้างรอบข้างเร็ว เร็ว

ตอนนี้มือฝัดก็ฝัดไปแล้วนะครับ
เริ่มเติมแล้วนะครับเริ่มเติมแล้วนะครับ

เร็วกว่านี้อีกนะคะเร็วกว่านี้อีกค่ะ

ตอนนี้อยู่ที่ฝัดนะครับ
ไวเหมือนกันนะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเร็ว ให้ดี

นะครับฝันให้ดีด้วย ต้องเร็วกว่านี้อีกนะคะเวลา
เรื่อยๆแล้วเร็ว มันนี้ โกยโกยโกย

เร็วครับ หน่อยหน่อยหน่อยหน่อยเอามา

หมดเวลา

ตอนนี้คุณยิ่งยงได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผม
ทำไปได้สำเร็จอยู่
แต่เวลาจะทำให้คุณรับเงิน
หมื่นบาทได้หรือไม่
และเวลาที่ทำได้ก็คือ
และเวลาที่ทำได้ก็คือ
นาทีห้าสิบเก้าวินาที เรียก

ดีใจด้วยกับอบตท่ากระดาน

รับเงินราวรรณเลยครับ๓๐๐๐๐บาทครับ
เอาล่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่ยิ่งยง
ช่วยอีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้ายครับ
ช่วงนี้ครับอบตขอ ท้า ขอ ท้า
อบตขอท้า
การรวมพลังกันสามัคคีของชาวบ้าน

ท้าชนอบตทั่วประเทศ
ตอนนี้เรียกว่าเข้มข้นขึ้นทุกทีครับ
ซึ่งเจ้าของสถิติตอนนี้เนี่ย
ตกเป็นของอบตสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ด้วยจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคน
ภายในเวลาหกนาทีสี่สิบสี่วินาทีแล้วล่ะครับ
วันนี้ชาวตำบลท่ากระดาน
จะรวบรวมคนมาได้เยอะแค่ไหนกันล่ะครับ
เนี่ย อบตขอท้า
แน่นอนนะครับผมอบตขอท้าของเรานะครับ
มีสถิติที่ทำไว้ที่อบตอื่นนะครับ
ของเราตอนนี้ไม่รู้จะทำลายสถิติได้หรือไม่
นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ใช่ค่ะหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะคะ รวมพี่ยิ่งยงด้วย
รวบรวมคนมาได้เพียงหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนแบบนี้เนี่ย
ก็แสดงว่าวันนี้จะไม่มีการทำลายสถิติอย่างแน่นอนครับ
แต่ท่านประหลัดหนวดรักษาการนายกอบต.
บอกกับพวกเราว่าถึงแม้จำนวนคนจะแพ้

จะลำเลียงไข่ไปให้ถึงคนสุดท้ายให้ดูล่ะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ต้อง

รู้ว่าทำลายสถิติไม่ได้ตั้งแต่เริ่มแต่ก็ไม่ท้อ

คุณด้วยนะครับน้องพลอยครับ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านประหลัดของเรานะคะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ และ ท่านประหลัดหนวดขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผอค่ะ และโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวด้วยนะคะ ครับผมขอบคุณครับ ต้องขอบคุณนะครับ ชาวบ้านทั้งหมดนะครับ
ในอบตท่ากระดาน
และลืมไม่ได้เลยนะคะพี่ลิงค่ะบุคคลสำคัญของเรา

พี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
และเราจะไปไหนไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเรา

อย่าลืมนะครับมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอบต.ของท่านทั่วประเทศนะครับ
ส่งเข้า มาในรายการอบตมหาสนุกนะครับ ค่ะ

ทางแฟนเพจเฟซบุ๊คอบตมหาสนุก

ครับผมหรือบางท่านไม่รู้จะติดต่อเราอย่างไรดีนะครับ
เข้าไปนั่งสมาธิในห้องพระนะครับแล้วนึกถึงพวกเรา

กับอบตมหาสนุก
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อบตมหาสนุก
โปรดติดตามตอนต่อไป